มีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่แถวลาดพร้าว
ค่ะมีลูกค้าเนี่ยไปชกหน้าเจ้าของร้าน

เจ้าของร้านบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาสิบปีแล้ว

นี่ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านนะคะ

ชกไปแล้ว แล้ววิ่งไปเลย ใช่ค่ะ

คือในคลิปเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึก ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความสอนอสุทธิศาล

เพราะว่าอยากจะตามความคืบหน้าทางคดี
เพราะว่ามันก็สักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ยี่สิบสี่มกราคมที่มันเกิดเหตุ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุนะคะ

ไปคุยกับคนเจ็บแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
นายนัทธวรสะทองคำอายุ สี่สิบ
เขาบอกว่าวันนั้นจำผู้ก่อเหตุได้นะ
ทำทีเป็นมาสั่งอาหารและสั่งเครื่องดื่ม

ก็เหมือนกับลูกค้าทั่วไปก็จ่ายเงิน

หลังเกิดเหตุยังมานั่งคิดเลยเอ๊ะมันใครอะ
งงยังนั่งงงอยู่แล้วใครอะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครมาเป็นสิบปี

ไปดูข้อมูลการลงทะเบียนการเข้ารับบริการ

แล้วก็ไปดูบัญชีที่โอนเงินจ่ายค่าอาหารอืม
ก็เลยรู้ว่าอ้าวคนก่อเหตุคนนี้
มั่นใจว่ามีคนจ้างวานมา

ปลายปีที่แล้วเคยมีรุ่นน้องที่ขี่รถจักรยาน

แล้วมีปัญหากับพนักงานอ้างว่าเสิร์ฟช้า

ไปดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังมันชัดเลย
คนก่อเหตุวีดีโอคอลคุยกับใครสักคนเหมือนชี้ตัว

ก็เลยมั่นใจว่ามีคนอยู่เบื้องหลังจ้างวัน

เขาก็เดินเข้าไปต่อยแล้วก็วิ่งออกไป
เขาดูมือถือตลอดเวลา ดูมือถือตลอดเวลา
แล้วก็ วีดีโอคอลคุย กับกับใครสักคนหนึ่งในมือถือตลอดเวลา
เราก็พิมพ์ตลอดพิมพ์ตอบโต้กันตลอด
เราก็หยิบมือถือขึ้นมาส่องดูคนนั้นคนนี้
ลูกค้าซึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่ขี่หาลงฮาเล่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณว่าอาหารช้าแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีปากเสียงอะไรเล็กน้อยว่า

ถ้าเขาไม่มาคุยไม่มาขอโทษไม่อะไรพี่ก็จะดำเนิน ที่ที่สุด
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อผู้ชายที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
นะคะพยายามจะโทรศัพท์ไปคุยแหละ
เพื่อถามข้อที่จริงถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นลักษณะของการจ้างวานอะไรหรือเปล่า
เจ้าตัวไม่ตอบค่ะแล้วก็บอกกับทีมข่าวแค่ว่าเดี๋ยวติดต่อกลับ
แค่นี้เลยวางสายไปเลยแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยจนถึงตอนนี้
ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ตำรวจสนสุธิศาลบอกว่าเบื้องต้นก็คุยกับคนเจ็บเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะต้องออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ

เมื่อวานนี้ตำรวจก็พยายามโทรหาผู้ก่อเหตุนะคะ
ขนาดกับตำรวจผู้ก่อเหตุตัดสายทิ้งวางสายแล้วก็ไม่ยอมคุยด้วย
นักข่าวก็ไม่คุยตำรวจก็ไม่คุยแต่ตำรวจบอกไม่เป็นไร
ก็ออกหมายเรียกก็ต้องเรียกมาสอบปากคำ

โอ้โหนี่มันถึงขนาดเขาจ้างให้มาต่อยก็มา

แล้วถ้าเขาจ้างให้มาต่อยจากต้นเรื่องที่ว่า
อาหารช้าแล้วไม่พอใจทะเลาะกับพนักงานเสิร์ฟ
มันถึงขั้นจะต้องโอ้จ้างคนมาต่อยเจ้าของร้าน

นะคะแล้วกล้อง วงจรปิดมันก็ชัดแล้วค่ะว่าใครเป็นใครครับ